ไทยรัฐเย็นๆแบบนี้นะคะ จะเจอกับเราสองสาวค่ะ เรือนขวัญ
แล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่าปีที่แล้วย้อนไปน่าจะยังพอจำกันได้อยู่นะ
เรื่องราวของหนุ่มอักษรย่อฟอฟันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีเยลลี่กัญชาแล้วก็น้องนักศึกษา
อักษรย่อที่ว่าหวยมาออกอยู่ที่ฟรอยนัทพงศ์นั่นเองนะคะ
ก็มีชื่อมาแบบนี้
แต่เจ้าตัวก็ปฏิเสธตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่ค่ะ
ไม่ได้ต้องการจะมอมน้องแล้วก็ไม่ได้รู้จักน้องมาก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้ฟรอยเองก็เดินทางไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
ล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันอีกครั้งถึงบทเรียนสำคัญในครั้งนี้นะคะ

นางเล่าให้ฟังว่าคงต้องเลือกคบคนแล้วจะไม่เฟรนลี่อีกต่อไปค่ะ

แล้วก็คือเลือกคนคบอันไหนคนไหนที่ไม่ได้มีผลกับชีวิตเรามาก
หรือว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องรู้จักคนใหม่ไงผมก็พยายามที่จะ
ใช่เราระวังตัวมากขึ้นก็มีมีสเปส

เพราะผมค่อนข้างที่จะเป็นคน friendly กับทุกคนเวลาเจอคนอะไรอย่างนี้
แต่ว่าครั้งนี้ก็คงจะมีระยะห่างมากขึ้นในการที่จะรู้จักคนใหม่
บางคนเราไม่รู้ว่าเขาเข้ามาหาเราในรูปแบบอะไร

ผมรู้ตัวอยู่แล้วว่าผมทำอะไรไปแล้วผมก็เชื่อว่า
คนที่รู้จักผมดีผมอยู่วงการมาก็นานอยู่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
ผมก็รู้ว่าคนที่รู้จักผมจริงเขารู้ว่าผมเป็นคนยังไง
โกรธน้องเขาไหมคะ?
ผมว่าผมผมแบบปล่อยดีกว่าครับปล่อย
แล้วคือก่อนหน้านี้ค่ะฟรอยเองก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดนะคะ
เดินทางไปให้ปากคำตลอดในฐานะพยานนะ
ไม่ใช่ฐานะผู้ต้องหานะคะแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้เขาบริสุทธิ์ใจจริง
หลังจากนี้อย่างที่บอกไปแหละไม่เอาเรื่องแล้วไม่ติดใจเอาความ
ขอให้มันจบลงได้ด้วยดีแล้วกันต่อจากนี้ไปไม่เฟรนลี่แล้วนะจ๊ะ